ยานพาหนะท้องถิ่นของไทยอย่างเช่นรถม้าหรือว่ารถตุ๊ก
ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะครับที่ช่วยดึงให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมาเยือน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงนำเป็นจุดขายมาประชาสัมพันธ์
ยานผ่านะท้องถิ่นนำร่อง สี่ จังหวัดแรก
เพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวไทยและก็ต่างชาติที่ต้องการที่จะเที่ยวด้วยตัวเอง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตุ๊กกลายเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งด้านการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร
ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดี
และทำให้การท่องเที่ยวแบบวิถีไทยในกรุงเทพมหานครมีความคึกคักและมีเสน่ห์มากขึ้น
นิตยสารท่องเที่ยวระดับโลกแนะนำว่า
ถ้าไม่ได้นั่งรถตุ๊กก็แปลว่ามาไม่ถึงสยามเมืองยิ้ม
เสน่ห์ในการเดินทางแบบวิถีไทยทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หันมาส่งเสริมภาษณะท้องถิ่นเพื่อการท่องเที่ยว
พร้อมเปิดตัวเส้นทางการท่องเที่ยวสร้างสรรค์ใน สี่ จังหวัด แปด เส้นทาง
เพื่อชูเสน่หยานพานะไทยแท้
อย่างรถตุ๊กของกรุงเทพมหานคร
เรือหัวโทงของจังหวัดกระบี่

และสกายแล็บของจังหวัดเลย
ดูจากความโดดเด่นสุดท้ายแล้วคงจะขยายผลไปทั้งหมด
แต่อย่างลำปางเองก็ทุกคนก็รู้ว่ามีรถม้า

ก็ยังมีการท่องเที่ยวอีกวิถีหนึ่งเชิงเกษตรนะครับ

ที่สามารถที่จะสายเรือหัวโทงเข้าไปได้นะครับ
แล้วไปดูชื่นชมธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นที่เชียงคาน
หรือการสัมผัสชีวิต แบบงานผีตาโขนอย่างนี้เป็นต้นครับ
ททได้สร้างสรรค์และพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว แปด เส้นทางใน สี่ จังหวัดนำร่อง
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงความแปลกใหม่และสัมผัสวิถีไทยอย่างแท้จริง
อย่างเช่นการนั่งรถม้าที่จังหวัดลำปาง นอกจากจะได้ชมเมืองแล้ว
ยังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ลำปางสามยุคขณะนั่งรถม้าด้วย
เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ในท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม
ส่วนที่กรุงเทพมหานครทททได้พัฒนาเส้นทางเพิ่มเติม
เพื่อให้รถตุ๊กสามารถสัญจร
และนำท่องเที่ยวชมแสงสีที่สวยงามของโบราณสถาน
และสถานที่สำคัญของกรุงเทพ

ททยังได้ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อจัดอบรมแก่ผู้ให้บริการยานพานะท้องถิ่น
ให้มีความรู้และมีมาตรฐานในการให้บริการอย่างเป็นธรรม
ซึ่งในอนาคตทททก็พร้อมที่จะสนับสนุนยานพานะท้องถิ่นอื่น

เพื่อคืนชีพการท่องเที่ยววิถีไทยตามแบบฉบับของจังหวัดนั้นๆ ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน